คุณผู้ชมครับได้เวลาของตลอดกินแล้วเดี๋ยวจะ พาไปที่จังหวัดยะลา จ้ะ
ไปดูรถดัดแปลงที่ทำจากตุ๊กคันเก่าของพ่อ
มาเปิดร้านขายกาแฟอร่อยเด็ดขนาดไหนติดตามเลยในช่วงของตลอด กิ น ตลอด กิ น
อ้าวที่บริเวณตรงนี้นี่แหละครับคุณจะได้เห็นนี่นี่นี่
อ่าดูเอาละกัน ออกไปในทางแบบรถยังไงรถตุ๊กๆไหม โอ้
รถตุ๊กตุ๊กรถกระป๋อ อารมณ์ประมาณนั้น
เป็นรถคันเก่าของคุณพ่อเจ้าของร้านเขาเอามาดัดแปลง
เปิดเป็นร้านขายกาแฟซะเลยไปถามคุณเจ้าของร้านนะครับคุณฮากิมียะมะกา
คือบางวันก็ขายบางวันก็ไม่ขาย โอ้โหจะอินดี้อะไรขนาดนั้น
ขายทุกวันเขาเน้นขายกาแฟสดโดยเฉพาะ
แล้วเขาใช้อุปกรณ์ในการชงกาแฟที่แบบว่าชงเองใช้เอง แล้วยังไงรู้ไหม อืม กินเอ
กินไม่ใช่กินเองหมายถึงให้ลูกค้าได้ขาได้กินได้อร่อยกัน
ชงเองขายเองจ้าว่ากันอย่างนั้นเขาบอกว่ามีหลายเมนูนะ
เย็นเพิ่มช็อต เพิ่มก็ได้นะถ้าเพิ่มความหวานความอร่อยเข้าไปโอ้โ ห
อีกหลายเมนูแหละราคาเริ่มต้นยี่สิบห้าบาทไปจนถึง
บาทเองอะ เออดีดี โอ้
คุณฮากิมีบอกว่าแรงบันดาลใจที่มาขายกาแฟเพราะว่าตัวเองเป็นคนชื่นชอบในการออกแคมป์ท่องเที่ยว
แล้วตรงนี้มันเป็นจุดที่แบบนักท่องเที่ยวเขามาชื่นชมมาเสพธรรมชาติกัน
โอ้โหบอกเลยนะว่าพอได้มันเปิดแคมป์นั่งชมธรรมชาติแบบนี้
กาแฟหรือชาร้อนๆมันช่วยเพิ่มอรรถรสใน การที่จะมาเที่ยวชมได้เป็นอย่างดีครับ ค่ะค่ะ
จุดเด่นของร้านเขานะฮะก็คือเนี่ยฮะนำรถเก่าของคุณพ่อมาดัดแปลง
เขาว่าเป็นรถตุ๊กนะเป็นตุ๊กคันแรกของเมืองเบตงเลยนะ
แล้วก็มาดัดแปลงเป็นร้านกาแฟแบบนี้อยากไปลองชิมฝีมือของคุณฮากิมี
ก็ไปกันได้นะฮะที่สวนสาธารณะเทศบาลเมืองเบตง ร้านเปิดทุกวันนะ ถึงแม้จะเป็นกาแฟอินดี้ ค่ะ ดี
แต่ก็เปิดทุกวัน เปิดทุกวันนะครับแล้วเขาบอกว่าอ้าวขอเว้นหนึ่งวันคือวันศุกร์
วันศุกร์เขาต้องไปปฏิบัติศาสนกิจนะมีธุระส่วนตัวของเขา แต่เขาเปิดวัน ในทุกวันอยู่แล้ว ได้
ยกเว้นวันศุกร์แล้วก็ช่วงเวลาคือ สิบโมงจนถึง สิบหกนาฬิกา
ช่วงเย็นนะฮะจะไปเปิดที่ตลาดแผงลอย สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที